อิทธิพลของไต้ฝุ่นชะบาตอนนี้พัดขึ้นเกาะโอกินาวาของญี่ปุ่นแล้วนะครับ
กระทบต่อสายการบิน เที่ยวบินต่างๆ ต้องยกเลิกกว่าร้อยเที่ยวบินครับ
ส่วนเฮอริเคนแมททิวนั้นณขณะนี้เคลื่อนตัวเข้าใกล้เฮติแล้ว
ทางการเตรียมพร้อมรับมืออย่างเต็มที่ครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมของพายุเฮอริเคนแมททิวนะครับ

กำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าเข้าใกล้ประเทศเฮติ
ด้วยความเร็วลม สองร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ด้านศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาคาดการณ์ว่า
ศูนย์กลางของพายุลูกนี้จะพาดผ่าน

และยังคงกำลังแรงขณะมุ่งหน้าไปยังคิวบาในวันอังคารครับ
ด้านรัฐบาลเฮตินั้นประกาศเตือนภัยพายุลูกนี้ในระดับสีแดง
พร้อมตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวขึ้นทั่วประเทศ

เพียงพอที่จะรองรับผู้ประสบภัยจำนวน สามแสนสี่หมื่น คน
พร้อมมีคำสั่งอพยพประชาชนในพื้นที่
ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากเฮอริเคนลูกนี้แล้ว
แต่มีรายงานว่าชาวเฮติบางส่วนปฏิเสธคำเตือนดังกล่าว
เพื่อปกป้องทรัพย์สินขณะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ
สำหรับสภาพท้องถนนสายหลักในกรุงคิงสตันของจาเมกานะครับ
จมอยู่ใต้น้ำจากอิทธิพลของเฮอริเคนแมทธิวที่เคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่ง
รวมถึงยังมีรายงานเกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงในอีกหลายพื้นที่

เจ้าหน้าที่นั้นเปิดศูนย์อพยพเพื่อรับมือกับพายุลูกนี้
ขณะที่ประชาชนเดินทางไปซื้อสิ่งของอุปโภคบริโภค

พร้อมกับวางกระสอบทรายเป็นแนวป้องกันน้ำท่วม
ส่วนรัฐบาลคิวบาร์ประกาศภาวะฉุกเฉินใน ห้า รัฐทางตะวันออกของประเทศ
เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครช่วยกันทำความสะอาดท่อระบายน้ำ
เว็บไซต์ของรัฐบาลคิวบาบอกว่า
มีประชาชนประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คน ที่ถูกอพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว
เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากน้ำท่วมและดินถล่มจากเฮอริเคน
ขณะที่ญี่ปุ่นพายุไต้ฝุ่นชบาเคลื่อนเคลื่อนตัวมุ่งหน้าไปยังเกาะโอกินาวา
ทางตอนใต้ของประเทศด้วยความเร็วลม สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่งผลกระทบต่อการสัญจรทางอากาศ

เที่ยวบินภายในประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เที่ยวถูกยกเลิก
เช่นเดียวกันกับสถานศึกษาที่ยกเลิกการเรียนการสอนออกไปก่อน

หลังจากพายุไต้ฝุ่นชะบาจะพัดเข้าถล่มเกาะฮอนชูต่อไปในวันพรุ่งนี้
ด้านหน่วยงานท้องถิ่นก็ประกาศเตือนภัยสภาพอากาศ

ด้านสหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยวงเดือนแดงระหว่างประเทศ
เหตุน้ำท่วมฉับพลันที่เกิดขึ้นในเกาหลีเหนือปีนี้
ฆ่าชีวิตประชาชนแล้วหลายร้อยคน
ขณะที่อีกประมาณ หกแสน คนต้องการความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
อาคารบ้านเรือนอย่างน้อย สามหมื่น หลังพังเสียหายครับ